สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐ สวัสดีค่ะ
ติดตามเรื่องราวข่าวสารในวงการบันเทิงที่แซ่บทุกสิ่ง และรู้จริงทุกเรื่องบันเทิงนะคะ
วันนี้พบกับพลอยและใบตองค่ะพร้อมกับข่าวแซ่บอุ้ยเกริ่นมาก็แซ่บมากแล้ว
ใช่แล้วค่ะงั้นมาเปิดประเด็นกันเลยนะคะสำหรับเพจดังที่ออกมาเปิดประเด็นก่อนหน้านี้
หลายคนให้ความสนใจมากนะคะ ว่านางร้ายอักษรย่อปอปลาปากปลาร้า ช้ำหนักสามีซุกกิ๊กอยู่
หลายคนคาดเดาไปต่างนานานะคะเปิ้ลภารดีหรือเปล่าเป้ยปานวาดหรือไม่หรือจะเป็นหนิงปณิตาดี
คือหลายคนที่เป็นนางร้ายปอปาเริ่มร้อนหนาวเพราะว่าถูกพูดถึงกันเยอะมากคุณผู้ชมค่ะ
แต่หนึ่งสาวที่ถูกพูดถึงแล้วก็ออกมาชี้แจงแล้วก็คือคุณหนิงปณิตาผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอ
วันนี้คุณหนิงเข้ามาออกงานงานหนึ่งเขาจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่ายังไงไปฟังพร้อมๆกันค่ะ
แม้คุณแม่สุดแซ่บหนิงปณิตาจะเคยออกมาตอกกลับเพจที่กุข่าวนางร้ายอักษรย่อปอปลาสามีซุกกิ๊กไปเรียบร้อย
แถมจ่อฟ้องหากเพจดังกล่าวไม่ลบหรือแก้ข่าวที่เกิดขึ้น จนเรื่องนี้กลายเป็น hot issue เรื่องใหม่ที่คอบันเทิงจับข่าวเมาส์กันให้แซ่ด
ล่าสุดสาวหนิงเดินทางมาร่วมโครงการปลูกต้นกล้ายาตราพุทธภูมิ ณ วัดสะเกตราชวรมหาวิหารเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ด้านสื่อมวลชนก็ไม่รอช้าไปดักรอสัมภาษณ์ความคืบหน้าของเรื่องนี้ แต่เจ้าตัวปฏิเสธที่จะชี้แจงเรื่องนี้ไปก่อน
เนื่องจากมองว่างานและสถานที่ไม่เหมาะสมที่จะให้เธอมาพูดเรื่องส่วนตัวค่ะ
จริงต้องบอกว่าส่วนตัวไม่มีอะไรนะคะแล้ววันนี้หนิงต้องขออนุญาตนิดนึงวันนี้เป็นงานส่วนหนึ่งของงานบุญแล้วก็งานของศาสนา
ก็ต้องขอโทษจริงที่ไม่สามารถที่จะตอบในเรื่องส่วนตัวได้มันมันคงจะไม่เหมาะเท่าไหร่มันก็ดูจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
เดี๋ยวยังไงเราเจอกันตามกองถ่ายหรืองานอีเวนต์ยังไงนิงตอบพี่ทุกคนแน่นอนอันนี้คือนิงเป็นคนชัดเจนอยู่แล้ว
ถึงเวลาบอกตอบคือตอบแต่งานเนี่ยเราต้องให้เกียรติงานนิดนึงหนิงขอโทษด้วยจริงกราบขอโทษทุกคนนะคะ
แต่ที่สอกเขาจะเจอเผือกร้อนแทนกับข่าวลือรอบนี้ ก็เห็นจะเป็นป่อเป้ยปานวาด เมื่อล่าสุดเพจดังใต้เตียงดารา เปิดประเด็นชวนขบคิด
หลังเห็นนางร้ายหน้าสวยคุณแม่ลูกหนึ่งโพสต์ดราม่าใน เฟซบุ๊ก มาหลายวัน อาทิ คนที่พยายามซ่อมแก้วที่แตก
ถ้าไม่ใช่เพราะเขาโง่ก็เพราะเขารักแก้วใบนั้นมากเท่านั้นแหละ
หรืออย่างน้อยๆเราก็มีกำลังใจจากใครอีกมากมายต่อจากนี้ไปถึงเวลาที่เราจะต้องลุกขึ้นสู้ลูกยังรอเราอยู่
และก็ช่างให้ประจวบเหมาะกับที่หนิงปณิตาโพสต์รูปสามสาวเพื่อนรักเพื่อนเลิฟเป้ยเมหนิงลงไอจี
ทั้งนี้ชาวเน็ตยิ่งจับจ้องหนัก โดยเมื่อ หก วันก่อน ป๊อปนิธิ สามีนายทหารของสาวเป้ย โพสต์ภาพแสดงความยินดีที่ภรรยาได้รางวัลแม่ดีเด่น
เหล่าสองสาวเพื่อนซีหนิงและเมย์ก็ยังเข้าไปแสดงความคิดเห็นว่า นอกจากเป็นแม่ดีเด่น ก็ยังเป็นภรรยาที่ดีที่สุดด้วย
เพราะว่าอย่างที่เห็นคุณผู้ชมค่ะ
ก็เลยถูกพุ่งเป้าไปว่าเอ๊ะหรือจะเป็นครอบครัวของคุณเป้ย
แล้วก็เร่งให้คุณป๊อปเนี่ยสามีของคุณเป้ยเนี่ย

แต่ทางด้านคุณหนิงปานิตาเองก็ออกตัวแรงเหมือนกัน
ออกมาชี้แจงกับสื่อมวลชนเลยเหมือนกัน

ถ้าเกิดว่าล้ำเส้นเธอมากจนเกินไป
สำหรับประเด็นนี้ก็ยังไม่มีข้อสรุปแล้วกัน
อาจจะเป็นแค่ข่าวลือกุขึ้นมาก็ได้นะคุณผู้ชมนะ
ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวรอกันต่อไปนะคะ